ราวของการพกของขลังกันบ้าง
หลายคนก็อยากจะยึดถือเอาไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสบายใจนะคะ
เราก็เลยรวบรวมมาให้ดูว่ามีของขลังอะไรบ้างที่หลายคนเขานิยมกัน

ในปัจจุบันนี้ยังมีหลายคนที่บูชาเครื่องรางของคลังต่าง
ที่เชื่อว่าจะบันดาลโชคลาภมาให้
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูและรู้จักของขลังสุดหายาก
ที่ได้มาจากธรรมชาติทั้งพืชและสัตว์
จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ของขลังนำโชคชิ้นแรกที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูมาจากหมูป่าครับ
นี่ไม่ใช่โครนหรือมูลหมูแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม
ของสิ่งนี้คนโบราณเรียกว่าช้องหมูป่าเป็นของขลังที่หาได้ยากมากๆ
นักศัยเวทหรือคนที่ชอบบูชาของขลังเป็นต้องอยากได้มาครอบครอง
โดยเชื่อกันว่าช้องหมูป่าเป็นเส้นขนพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่ตามบริเวณลำตัว
โดยเฉพาะที่หัวหรือระหว่างคิ้วของมัน
ซึ่งมันจะมีอิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันมหาอุด
จะคุ้มครองทั้งหมูที่เป็นเจ้าของช้องและคนที่มีช้องหมูป่าไว้ครอบครอง
อีกทั้งยังเด่นในเรื่องของโชคลาภอำนาจบารมีและการป้องกันเพศภัยอันตรายต่างอีกด้วย
ของคลังชิ้นต่อไปนี้หายากมากซึ่งมาจากแมวที่คลอดลูก
ธาตุแมวสายหมู่คงจะรู้จักของชิ้นนี้เป็นอย่างดี
นี่คือรกแมวถือเป็นของหายากและน้อยคนนักที่จะได้มาครอบครอง
ซึ่งรกแมวนี้เป็นของคุณป้าสมศรีคุ้มนุษย์
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
โดยเธอเล่าว่าได้เลี้ยงแมวไว้หลายตัวส่วนใหญ่เป็นแมวจรพันธุ์ไทย
ส่วนแมวที่ออกลูกแล้วทิ้งรกไว้ให้นี้ชื่อว่าทองขาวอายุสองปี
ซึ่งตามปกติหลังจากที่ตกลูกแมวมักจะกินรกของตัวเองตามสัญชาตญาณ
เพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลังแต่ก็น่าแปลกใจนะครับ
ที่เจ้าทองขาวกลับทิ้งรกไว้คุณป้าสมศรีจึงเชื่อว่ามันน่าจะนำโชคลาภมาให้
เธอจึงนำรกแมวนี้ไปตากแห้งเพื่อเก็บไว้บูชาตามความเชื่อ
และจะพกติดตัวไว้เพื่อเป็นการเสริมโชคลาภอีกด้วย
ของขลังชิ้นสุดท้ายเป็นของขลังนำโชคที่มาจากต้นคูณ
แค่ตัดตัดสับก็ได้ของดีมาครอบครองถึงสองอันเลยเหรอนี่
สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าคดคูณหรือแค่วคูณ
เป็นก้อนไม้ขนาดเล็กที่หาได้ตามบริเวณตามไม้ของต้นคูณ
โดยเชื่อกันว่าคดคูณเป็นของขลังนำโชคที่หาได้ยาก
หากพกไว้ติดตัวจะช่วยเสริมดวงบารมี
หากทำการค้าก็จะช่วยให้การค้าขายดีขึ้น
ธุรกิจราบรื่นไม่มีติดขัด
แล้วถ้าหากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามา
เห็นไหมแต่ละอย่างทั้งหายากแล้วก็เชื่อว่านำโชคลาภมาให้ด้วยนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริง
บางคนพกไว้แล้วเขาก็ทำตัวเฉยไม่ได้มันทำมาหากินไม่ได้ทำดี